คุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นแถวประชาชื่น

จุดที่เกิดเหตุเนี่ยโอ้ยมันไม่ใช่ที่กลับรถอะ
แล้วแท็กซี่มากลับรถนะเหตุการณ์นี้นี่ตำรวจสนประชาชื่นแล้วก็ร่วมกระตันยูเนี่ย
ก็ไปตรวจสอบนะคะซึ่งในจุดที่เกิด
เหตุเนี่ยมันอยู่ตรงซอยระหว่างซอยประชาชื่นสี่สิบซอยประชาชื่นสี่สิบเอ็ดมันเป็นถนนสี่เลนค่ะรถ
ซี่เขียวเหลืองคันนี้กับมอเตอร์ไซค์คุณผู้ชมเป็นมอเตอร์ไซค์สีแดงดำ
ยามาฮ่าเอ็กซ์แม็กซ์เนี่ยนะคะล้มคว่ำอยู่แล้วหน้ารถนี่ก็พังยับ
ล้อแม็กซ์แตกค่ะคนตายเนี่ยคือคนขี่มอเตอร์ไซค์คือนายเวหามีกลิ่นหอมอายุสามสิบหกปี
มีแผลตรงลำคอหัวนี่เลือดไหลเต็มไปหมดเลยนะคะ
แล้วคนขับก็ได้รับบาดเจ็บคนขับแท็กซี่นะคะได้รับบาดเจ็บบริเวณใบหน้า
กู้ภัยก็นำส่งโรงพยาบาลเปาโลพหนโยธินคนขับแท็กซี่คือนายบุญเรืองทุ่มมงอายุหกสิบปี
ลุงบุญเรืองเนี่ยเขาบอกว่าไงรู้ไหมปกติน่ะ คือผมมาขับมาตามทางเลยนะ
แล้วก็เลยถามไงบอกเอ้าลุงแล้วลุงไม่รู้เหรอว่าจุดตรงนี้เขาห้ามกลับรถ
ลุงบุญเรืองบอกว่าเอ้าผมไม่รู้นี่ว่ากลับรถไม่ได้
ทีนี้ตำรวจก็ต้องเชิญตัวคนขับรถแท็กซี่มาถามถึงสาเหตุอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าอาการของลุงเนี่ยก็เจ็บหนักเหมือนกันก็ต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะ
ไม่รู้เหรอว่าที่นี่ตรงนี้จุดนี้เขาห้ามกลับรถมากลับรถอะไรตรงนี้
ส่วนทางด้านคนตายเนี่ยกู้ภัยก็นำร่างส่งชนะสูตรนะคะ
ก่อนที่จะมอบให้ญาตินำไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปค่ะ